เรื่องของแมวยังไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะคุณ
เพราะว่าคุณชนะเมื่อกี้คุณบอกแมวว่าอย่ากิน

แต่คุณเคยได้ยินคำว่าแมวขโมยไหม
แมวขโมยเนี่ยภาษาไทยมันอาจจะหมายความว่า

แต่ที่นี่แมวขโมยจริงมันเป็นแบบนี้
ออกมาออกมาให้จับซะดี

อุ้งเท้าหรืออะไร ชัดเจนเลยอะ
เห็นนะตอนนี้เราได้ล้อมจับเจ้าเหมียวตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
ออกมาซะดีเห็นอุ้งเท้าขาวอย่างนี้
ไม่ใช่ไก่แน่นอนที่ออกมาจิก

เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาทนาย

แล้วเดี๋ยวคุณก็ไปจัดหาทนายมาเดี๋ยวมาคุยกันทีหลัง
ถ้าคุณไม่มีทนายทางฝ่ายรัฐจะมีทนายจัดให้

มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น

มันก็เอาไปอีกถ้ามันเคยกินน่ะ

แต่บางทีเอาจริงแมวฉลาดมันเปิดเองได้